มากันที่คุณแม่ลูกดกพี่นุ๊กสุธิดากันบ้างดีกว่านี่อยู่บ้านก็หากิจกรรม
หาอะไรทำอย่างเช่นทำหน้ากากอนามัยลายแฟชั่นต่างต่างปรากฏว่าจริงจริงเนี่ย
ขายไม่ทันค่ะคุณผู้ชมปัญหาตอนนี้คือมันขายไม่ทันนะ
คะซึ่งเธอก็บอกกับเหล่าชาวเน็ตที่สนใจว่าเออก็สามารถไลน์มาสั่งซื้อได้
แต่ไปมาลูกค้าเนี่ยกลับไหลมาเทมาคือลายมันก็น่ารักอย่างที่เห็นน่ะนะคะ
ไลน์มาเป็นพันข้อความจนเจ้าตัวเนี่ยทำไม่ทันแล้วก็ตอบแชทไม่ทันด้วย
ทำเอาลูกค้าบางคนแหมไม่ตอบชัดใช่ไหมอารมณ์ขึ้นโมโห
งานนี้คุณแม่นุ๊กถึงกับยกมือไหว้วิงวอนขอชีวิตให้ลูกค้าทุกคนใจเย็น
เพราะเธอกำลังรีบตอบแชทและรีบผลิตสุดค่ะ

กราบขอชีวิต ที่แอดไปใน ไลน์ แอดนะคะ
อันนี้ไม่ได้โกหกพูดความจริงเริ่มแน่นหน้าอก
รู้ได้เลยว่าตัวเองเครียดมากเพราะพยายามจะเคลียร์ทุกคน
เหนื่อยมากจริงๆขอเถอะร้องขอชีวิต ขอ
รอนิดนึงนะอย่าอารมณ์เสียอย่าเหวี่ยงอย่าวีน
เพราะเนี่ยตอบตลอดจริงๆใจเย็นกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แม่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
แหละแล้วพอไม่ตอบไลน์มันก็ยิ่งของขึ้นไงเอาเป็นว่าใจเย็นกันหน่อยนะคะตอนนี้ก็ซักอันเดิมไปก่อน
ระจายรายได้ไปทางแม่ค้าเจ้าอื่นก็ได้เพราะว่าก็มีหลายเจ้าอยู่นะคะ